น่ายินดีของพี่เจเจตรินนะคะ
หลังได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยพรจตุตะถดิเรกคุณาพร
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ในฐานะบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอดีตนักเจสกีทีมชาตินะคะ
โดยคุณพ่อลูกสามได้เผยความรู้สึกผ่านข้อความดังนี้ค่ะ
เขาบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอันสูงสุดของเจตรินในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
ผมได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยพรจตุตถดิเรกคุณาพร
ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้าล้นกระหม่อมสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ในฐานะที่ผมเป็นบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอดีตนักเจสกีทีมชาติ
ได้สร้างสถิติสลาลมโลกไว้ถึงสองตำแหน่งและอันดับโลกหลายรายการ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะคะ นอกจากนี้ค่ะทางด้านพี่ชอตสายทิพย์
ก็ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยพรอันเป็นที่สันเสริญยิ่งดิเรกคุณาพร
ในฐานะบุคคลที่ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม เช่นเดียวกันค่ะ พี่ฉอดก็ได้โพสต์ข้อความนะคะ

รู้สึกทราบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง
พร้อมกับสัญญาว่าจะมุ่งมั่น
และตั้งใจทำประโยชน์แก่สังคมส่วนรวมต่อไปนั่นเองนะคะ